กันเรื่องนี้ก่อนบอกเลยว่าช็อกวงการถ้าเกิด แบบนั้น จริงๆนะโหเอามือทาบอกจริงๆ และนี่คือข่าวร้อนที่หลายคนลือแล้วก็ เล่ากันเยอะบอกมาเลยว่าเวียกับเบลล่าเลิกกันแล้ว คือปิด ตำนานรัก เก้าปีนะคะอันนี้คือข่าวลือก่อนนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่าอ่านไปเนี่ยใจหายนะแล้วก็หายใช็อก จริงอืมเออ ช็อก มาก ช็อก จริงๆเฮ้ยค่ะจไม่ทั่วท้องเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่า ข่าวลือวันนี้มันสะเทือนทั้งโซเชียลไปหมดเลยจน วงในเนี่ยเขาพากันลือแล้วก็ฟัดอืม อืม

บันเทิงไทยรัฐของเราพยายามติดต่อหาผู้จัดการส่วนตัว
ล่าสุดเมื่อกี้เลยเพิ่งวางสายคุยกับพี่แจ๊คมาว่ายังไง

ก็คุณพลอยเนี่ยเป็นผู้จัดการทั้งส่วนของเบลล่าแล้วก็พี่เวียสุโกลวัฒน์
เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะคือเราติดต่อตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ก็เขาเพิ่งโทรกลับเมื่อสักครู่เลยนะคะก็พลอยพูดบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ
ก็ต้องติดตามฟังจากปากของพี่เวียแล้วก็เบลล่าเองค่ะ
ส่วนน้องเบลล่าเนี่ยค่ะก็ตามคิวแล้วนะคะ
ก็จะมีงานอีเวนต์เปิดตัวเซ็นทรัลนะคะที่พระนครศรีอยุธยา
ในวันที่สามสิบพฤศจิกายนค่ะซึ่งตรงนั้นแหละค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องมาได้ยินคำตอบที่ชัดเจนว่าเป็นยังไง

ใช่ค่ะอย่างที่พี่แจ๊คบอกไปแล้วก็อย่างที่ผู้จัดการส่วนตัว
ของทั้งเวียแล้วก็เบลล่าเนี่ยเขาดูแลทั้งคู่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรอให้ทั้งคู่เปิดปากด้วยตัวเองดีกว่านะคะ
แต่ว่าจนแล้วจนรอดคุณผู้ชมค่ะจนถึงตอนนี้
เรายังไม่ได้ฟังคำยืนยันคำตอบจากทั้งฝั่งเวียหรือว่าฝั่งเบลล่าเลยนะ
มีแต่ข่าวลือที่แบบกระพือสะพัดกันอยู่นะ
แล้วก็แน่นอนว่าทั้งคู่เนี่ยถ้าเกิดมันไปในทิศทางนั้นจริง
หลายคนบอกเสียดายนะเพราะว่าทั้งพี่เวียทั้งเบลล่าเนี่ย
เป็นคนที่น่ารักมากแฟนคลับเชียร์กันมาก
พวกเราเองก็เชียร์กันมาตลอดเขาคบกันมาเก้าปี
เราเองก็อยากจะเห็นงานแต่งงานของเขาทั้งคู่นะ
คือความสัมพันธ์ของคู่นี้ก็ไม่ได้ว่าหวือหวาหรือว่าหวานอะไรขนาดนั้นคุณผู้ชม
แต่เราได้เห็นความน่ารักมาตลอดนะ
แล้วข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยพูดตรงช็อกใจเหมือนกันนะ
ช็อกใจแฟนคลับกันแต่ก็นั่นเถอะคุณผู้ชมค่ะ
ข่าวนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่บอกว่าทั้งคู่เลิกกัน
ไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะก่อนหน้านี้มันก็มีหลุดเล่นลอดออกมาบ้างแล้ว

อย่างเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพี่เวียเขาก็ออกมาตอบข่าวนี้ไปแล้วครั้งนึง
ตอนนั้นพี่เวียเขาตอบไปว่าความรักเขายังดีอยู่ค่ะ
ภาพที่ขึ้นอยู่นี้เป็นคลิปเก่าคุณผู้ชม
จะพาคุณผู้ชมย้อนไปฟังหน่อย
พูดถึงน้องเบลล่าแล้วก็การวางเป้าหมายในชีวิตคู่

มันเกิดขึ้นแบบเรียบง่าย

ได้ plan เพราะว่าเรายังให้โอกาส

กันทั้งคู่อยากให้แบบได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก

ครอบครัวมันมีอะไรที่เป็นเป็น
ภาระเป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบ

พอไปย้อนฟังเนี่ยถามว่าเขามีแพลนในการคิดไว้ไหม

พี่เวียเขาก็ตอบชัดนะว่าเขาก็มีเหมือนกันนะคะ
ก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมหลายคนบอกว่า

เสียดายนะเพราะว่าทั้งคู่น่ารักกันมาก
เราก็หวังว่าให้ข่าวลือนี้ไม่เป็นความจริงนะคุณผู้ชมนะ
อยากให้ทั้งคู่กลับมาหวานกันเหมือนเดิม
แล้วก็ให้แฟนคลับรวมไปถึงพวกเราทุกคนด้วย
จะรอฟังคำตอบชัดจากปากของพี่เวียแล้วก็เบลล่านะคะ
คือแฟนคลับหลายคนนะเข้าไปคอมเมนต์ในเพจของไทยรัฐบอกว่า
เฮ้ยตกใจมากเป็นข่าวที่ช็อกมากแล้วบอกว่าเสียใจมากเลย
อยากให้คู่นี้ได้แต่งงานกันจริง
ส่วนตัวที่ได้ยินข่าวมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ
ว่ามันมีคนออกมาพูดว่าแบบเลิกกัน
ส่วนตัวก็คือยังแบบตอนแรกก็ยังแบบไม่มั่นใจนะว่าเขาเลิกกันจริง

ใช่เมื่อสักครู่เลยก่อนเข้ารายการคุณผู้ชมความรู้สึกก็เลยแบบว่า

แล้ววันนี้เล่าให้ฟังว่าพี่เวียเขามีงานครบรอบช่องเจ็ดวันเกิดช่องเจ็ด
คือตอนแรกเนี่ยเขาว่าจะมาที่ช่องเจ็ด
แต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดก็ไม่ได้ไป
ก็หวังใจนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเป็นให้มันเป็นข่าวลือ
แต่ตอนนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหกอยู่นะ

เพราะหลายคนก็ตกออกตกใจกับประเด็นนี้ที่เกิดขึ้นเนาะ